การนำใบตองมาประดิษฐ์ใช้ในงานประเพณีต่างๆแสดงถึงภูมิปัญญาของบรรพชนไทยที่นำวัสดุธรรมชาติมาใช้ได้อย่างวิจิตรสวยงามและให้คุณค่าทางจิตใจ เช่น กระทงดอกไม้ชุดขันหมาก ชุดบูชาพระรัตนตรัยและชุดสักการะพระมหากษัตริย์
กระทงลอยสำหรับใส่ดอกไม้ทูบเทียนในเทศกาลวันลอยกระทง
ประเภทบายสีคือภาชนะใบตองที่ตกแต่งสวยงามเป็นพิเศษ
เพื่อใส่อาหารคาวหวานในพิธีกรรมหรือการสักการะบูชาและพิธีทำขวัญต่างๆเช่นบายสีปากชาม
ซึ่งบายสีมีหลายประเภทจึงควรนำไปใช้อย่างเหมาะสมเพื่อความเป็นมงคล
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน